คุณผู้ชมครับในเรื่องของการพิจารณาให้สัญชาติแก่สมาชิกทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ซึ่งกรมการปกครองจะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้
แล้วก็พบว่า สี่ คนในทีมที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทย
นั่นก็คือน้องมาร์คน้องดนน้องดุลแล้วก็น้องตีรวมถึงโค้ชเอกด้วย
ซึ่งมีการเปิดเผยออกมานะครับจากร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภาอธิบดีกรมการปกครอง
กล่าวถึงเรื่องของการพิจารณาให้สัญชาติแก่สมาชิกทีมหมูป่าอาคาเดมี่
บอกว่ากรมการปกครองได้ตรวจสอบพบว่ามีบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยสี่คน
เป็นเด็กสามคนก็คือเด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุสิบสามปี
เด็กชายอดุลสามอ่อนอายุสิบสี่ปีและนายพรชัยคำหลวงอายุสิบหกปี
หรือว่าน้องมาร์คน้องดุลน้องตี รวมถึงนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ชเอกอายุ ยี่สิบห้า ปี
สาเหตุที่บุคคลทั้งสี่ไม่ได้สัญชาติไทยเนื่องจากมีบีดาและมารดาเป็นคนต่างด้าว
ข้อมูลที่ตรวจพบพบว่าทั้งสี่คนไม่ได้แจ้งเกิดนะครับไม่มีสูติบัติ
ในส่วนของเด็ก สาม คนได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนราษฎร์ในกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน
มติคอรมอลวันที่ สิบแปด มกราคมปี สี่แปด มีเลขประจำตัว สิบสาม หลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์
ขณะที่โค้ชเอกมีหนังสือรับรองการเกิดของโรงพยาบาลแม่สาย
แต่ไม่ได้แจ้งเกิดและไม่ได้จัดทำทะเบียนราชจึงไม่มีเลขประจำตัว สิบสาม หลักนะครับ
การขอสัญชาติไทยของทั้งสี่คนจะต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัติสัญชาติ
พศ สองพันห้าร้อยแปด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ระบุว่า
บิดามารดาเป็นคนต่างด้าว สอง ต้องเกิดในประเทศไทย สาม ต้องมีใบสูติบัตรหรือใบรับรองการเกิด
และ สี่ มีเลขในประจำตัว สิบสาม หลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์
จากข้อมูลในแบบสำรวจเพื่อจัดทำทะเบียนราชของเด็กชายมงคลเด็กชายอดุลและนายพรชัย
ระบุว่าทั้งสามคนเกิดที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ส่วนกรณีของโค้ชเอกเนื่องจากมีหนังสือรับรองจากโรงพยาบาลแม่สาย
สามารถยื่นเรื่องขอแจ้งเกิดได้ที่เทศบาลตำบลแม่สาย
ได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไป
ทั้งสี่คนมีสูติบัติหรือใบเกิด
หรือหนังสือรับรองการเกิดแล้วนะครับ
จากนั้นจะทำการยื่นคำขอเพื่อมีสัญชาติไทยได้
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยยืนยันหลักเกณฑ์
และวิธีการดำเนินการใช้ปฏิบัติกับทุกคนที่มีปัญหา
และข้อเท็จจริงในลักษณะเดียวกัน

พอเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตขึ้นมา
กรมการปกครองถึงมาพิจารณาให้สัญชาติ

คือมีการพิจารณาเรื่องราวของทั้งสี่คน

ก็ต้องตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานกันต่อไปนะครับ
ก็ต้องมีการยื่นเรื่องต่อในอำเภอ
หรือว่าต่อทางประหลัดด้วยนะครับ
เพื่อให้ขั้นตอนมันครบสมบูรณ์นะครับ
ค่ะเขาบอกว่าอย่างที่สำคัญที่สุด
ก็คือจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกิดในแผ่นดินไทยเท่านั้นเอง
จะต้องเอาหลักฐานนี้เป็นอย่างแรกเลย
แล้วก็โรงเรียนของน้องดุลนะคะตอนนี้ก็มีการรวบรวม

นักเรียนต่างด้าวทุกปีเพื่อขอเสนอ
แต่ว่าปีนี้เขาบอกจะขอให้น้องดุลอีกปีหนึ่ง
เพราะก่อนหน้านี้น้องดุลก็ไม่เคยผ่านเหมือนกัน
คือจริงแล้วมันมีหลักเกณฑ์ขั้นตอนมา
สำหรับใครที่จะขอสัญชาติสัญชาติไทยนะครับ